และความคิดของเราให้มันไปข้างหน้า
แชมป์ในมวยไทยนี่ประมาณ หกเจ็ด เส้นได้ครับ

แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ราชดำเนินหนึ่งเส้น

มันไม่ได้เป็นเชือกอย่างที่เราเคยต่อย

เราก็ปรับตัวคือการเปลี่ยนแปลงครับ

คือการเวทีการที่เราซ้อมฟิตซ้อมครับ

คือหนึ่งเลยเราต้องมีความแข็งแกร่ง
เราต้องต่อยให้ถูกใจในเทนคนดูครับผม

แต่เราก็ยังไม่ได้หยุดพัฒนาตัวเองครับ

การเตรียมตัวผมที่ผมจะต่อยกับพี่สามเอ็นในไฟต์นั้น

แล้วก็อาศัยลูกฉับฉวยแล้วก็ลูกแม่นยำ Ever seen someone make Sam A look slow? Yeah, we've seen Sam A a lot of times.

มันเหมือนกับเป็นทางผ่านของมันเป็นทางผ่านของเราอะ

ผันตัวเนี่ยมาต่อยมวยไปด้วย

ไฟล์แรกขึ้นขึ้นชกเนี่ยประมาณสี่ขวบกว่า

ตอนที่ผมต่อยที่กับรายการนั้น

ตอนเด็กจริงแล้วเราต่อยบ่อยอะพี่

มันเลยต่อยมันได้เงินเยอะได้เงินเยอะ

เห็นรุ่นพี่เขาดูทอทัศน์ครับ
เห็นคนอื่นเขาต่อยกันโอ้โหได้เงินเยอะอะไรเงี้ยเออ
เราคิดว่าถ้าเราต่อยได้เงินเหมือนเขาเนี่ย
เราก็มาเลี้ยงครอบครัวได้เลยได้ดูแลครอบครัวได้อย่างเงี้ย
เราก็พยายามมุ่งมั่นไปเรื่อยไปเรื่อยครับ

พอเราได้เงินมาปุ๊บเราก็ให้พ่อให้แม่ครับ
ส่วนหนึ่งเราเก็บไว้ส่วนหนึ่งเราก็ให้พ่อให้แม่ไป

เพราะว่าเราไม่ได้มีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาตั้งแต่แรก
แต่ทีนี้พอเราได้มาวิจักการเข้ามาปุ๊บเนี่ย
มันรู้เลยครับว่าสมมุติเราอยากได้กล้ามเนื้อจุดนี้
จุดนี้ครับเขาสามารถที่จะทำให้เราได้สร้างให้เราได้ครับ
เราเลยต้องยอมรับกับมันเราต้องฝึกฝน

ในคือในในทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟิตซ้อม วิชามวย
ไม่ใช่ว่าตัวเราเองเก่งแล้วเราคือเราจะหยุดอยู่แค่นี้ครับ
เราสู้ที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปดีกว่าครับ
ผมกินน้ำเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยผมกินเยอะมากนะ
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนขี้ร้อนอะ
แล้วพออากาศยิ่งร้อนเราวิ่งมาซ้อมมวยด้วย
แค่วิ่งอย่างเดียวพี่เบียดหมดเลยอะวิ่งอย่างเดียวนะ
กางเกงบางทีต้องเอามาสองตัววิ่งก็เปียกแล้ว

จริงแล้วการฟิตซ้อมผมมันไม่ซ้อมกับพวกคนไทย
คือเราต่อยกับมวยไทยอยู่แล้วอะ
เรารู้แล้วว่ามวยไทยเป็นอย่างนี้คือเราเข้าจับทางได้หมดแล้ว
แต่ทีนี้เราทำไงเราไปต่อยต่างประเทศ
เราต้องเจอฝรั่งถามว่าฝรั่งเขามีอะไรมั่ง

อย่างที่ฝรั่งที่มาซ้อมทุกวันครับ เราก็ศึกษาไปครับ
เราสามารถเล่นเชิงเขาได้ เทคนิคอะไรเขาแล้วเขาก็สอน
เขาเป็นน้องชายของใครไม่รู้ที่ต่อยในรายการวันเก่งมากอยู่ที่อเมริกาครับ

เขาก็มาสอนลูกอะไร dog kick นะครับที่หมุนเตะนะครับ
สอนผม ผมก็สอนวิชาป้องกันตัวมวยไทยกับเขาว่า

ทุกคนจะตั้งให้ผมฉายเป็นชุดก็คือมันเป็นสไตล์การชก
เพราะว่าเวลาชกหรือต่อยเนี่ยถ้าในเมื่อคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำเนี่ย

อยู่ที่ตอนที่เราต่อยด้วยว่าเรา เราต่อยไปเราคิดไปครับ
คือเราไม่ลืมอะคือเราไม่ลืมว่าเราวันนี้เราต่อยมวยแบบไหน

อย่างทุกคนก็ถามนะพี่ไปต่อยสากลพี่ยังไม่ลืมเตะพี่ยังไม่ลืมศอกอะ

แต่มันก็ไม่ลืมเลยพี่เพราะเรารู้มันใส่รองเท้าอะ
น่าจะเป็นช่วงประมาณสิบ สิบกว่าปีแล้วพี่

ก็ยี่สิบเอ็ดวันต่อยสิบสี่วันต่อยชนะน็อกบ้าง

ปีหนึ่งแพ้ไฟล์เดียวบางบางปีก็ไม่แพ้เลยครับ

พักวันซ้อม ต่อต่อต่อเลยครับ
เนี่ยช่วงนั้นช่วงที่เราเก็บโกยได้เยอะเยอะมากครับ
ต้นแบบของผมจริงๆเลยคือพี่เก่งศักดิ์สองพลจิตครับ
เขาเป็นนักมวยที่ฝีมือดีลุกได้รับได้
อาวุธคม และเร็ว
คือหนึ่งเลยระบบการป้องกันตัวเขาดี

ส่วนไฟล์ชกในวันที่ ยี่สิบ นี้ก็เป็นการเตรียมตัวที่นานมากครับ
ก็คู่แข่งก็เป็นนักชกที่เก่งอันดับหนึ่งครับผม
ก็ประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันครับเขามีลูกที่อันตรายเหมือนกันครับผม

เพราะว่าด้วยการสภาพร่างกายของเรา
ในกติกามวยไทยได้ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะอยากจะชิงแชมป์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งกันครับผม
จริงแล้วเราก็เป็นมวยสไตล์คิกบ็อกซิ่งอยู่แล้วครับ
ถ้าพูดกันตามกติกามวยไทยก็คือมันมวยฝีมือ
เราต่อยได้คิกบ็อกซิ่งเราก็ต่อยได้จริงๆครับ
แต่คือว่าเราจะมาเน้นหมัดเพราะว่า
ด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมบอกคือนวมครับนวมมันเป็นตัวแปรครับผม
ผมคิดว่าอะไรที่อะไรที่เรายังไม่เคยทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้นะครับ

ถ้ามีโอกาสได้ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งแล้วถ้าผมได้เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งเนี่ย
ริงๆแล้วผมก็อยากจะลองต่อยผสมผสานแบบรถถังเหมือนกันครับเราเป็นนักมวยเนี่ยหน้าที่ของเราคือซ้อมมวยอยู่แล้วครับเราอยากจะเก่งเหมือนคนอื่นครับ เราต้องมีระเบียบวินัยรู้หน้าที่ตัวเอง ขยันฟิตซ้อมซ้อมมากคนอื่นครับมันมัน
มันเป็นสี่อย่างนั้นมันเป็นมันอยู่ในในใจผมอยู่แล้วครับ
ถึงผมจะต่อยกับคนอื่นคนที่ไม่เก่งกับผม

แต่จริงแล้วสายตาผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่าผมเหนือเขานะ

ผมจะต้องพัฒนาพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะต้องการที่ชัยชนะจากเขา

ไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่ไม่ว่าจะให้ผมไปไหนไปนู่นเนี่ย

ทุกคนเนี่ยจะเห็นผมซ้อมแล้วว่าเอ้ย

พี่จะเดินไปนู่นนี่บางทีพี่ก็ไม่ใส่รองเท้าอย่างเงี้ย
ผมก็บอกว่าเราก็คนเหมือนกัน
เราจะใช้ชีวิตให้มันแตกต่างกันทำไมอะ

เราพูดไม่ถูกพี่เราเราไม่ได้อวยตัวเองมากกว่า
เราสู้เราใช้ชีวิตปกติที่เราเคยเป็น
ไม่ใช่ว่าเราอยู่กับดินแล้ววันหนึ่งเราดัง

คือเราไม่ลืมจุดยืนที่เราเคยเป็นมาพี่
คำคำนี้ที่ผมจะเคยจะคอยบอกน้องๆตลอด

เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้ พอมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้ว

และความคิดของเราให้มันไปข้างหน้า